มีคนถ่ายคลิปวีดีโอติดไดโนเสาร์อะคุณ
มันมันตายไปแล้วตั้งกี่พันล้านปีแล้วล่ะ
แต่มันมีชีวิตจริงแล้วมันออกมาเดินอยู่กลางถนนด้วย
แล้วมันมาทำอะไรแล้วมันจะเดินไปที่ไหนล่ะคะ
นี่น่ารักไหมไดโนเสาร์ที่ดิฉันบอกค่ะ

น่าจะเอาไปเลี้ยงที่บ้านนะฮะท่าทางจะน่ารัก
นี่คือน้องบลูนะคะไดโนเสาร์ตัวสีฟ้าตัวโตแบบนี้เอา
หัวชนป้ายแล้ว โถเอ้ย
น้องบลูเนี่ยกำลังเดินอยู่บนถนนนะคะ
แต่ระหว่างทางด้วยความสูงของน้อง
น้องก็เลยเดินไม่พ้นชนป้ายล้มลุกคลุกคลานตลอดทางเลย
แต่ไม่ว่าหนทางจะยากลำบากเพียงไหน
น้องบลูก็ผ่านมันไปได้เสมอนะคะ
เพราะว่าน้องบูเนี่ยตั้งใจจะเดินเอาของในถุงอะค่ะ
ไปเติมในตู้ปันสุก
ไหมน้องบลูถือถุงสีฟ้ามาเหมือนกัน
จะเอาของไปเติมนะคะแล้วก็เนี่ยอยู่ที่ย่านเมืองเก่าภูเก็ต
ที่นั่นก็มีตู้ปันสุกเหมือนกันนะคะ
แล้วก็คือผู้ที่เดือดร้อนก็จะได้มาหยิบของที่น้องบลูเนี่ย
เอาไปบริจาคเอาไปใส่ไว้ให้ด้วย
เป็นภาพน่ารักที่แชร์กันในโลกโซเชียลนะ
คือเราเห็นเราก็ตกใจเฮ้ยไดโนเสาร์มาบุกกลางเมืองภูเก็ตได้ไง

ช่วยจูงไม้จูงมือน้องบลูให้เดินถูกทางนะฮะ

ห่วงหัวมันชนป้ายทุกป้ายเลยครับ
น่าเอ็นดูจริงแล้วก็น่าชื่นชมในน้ำใจ
ที่เขาจะมีการแบ่งปันให้กับทุกคนครับ